เป็นเพื่อนสมัยมัธยมเหมือนกันโอ้โหทำกันได้ลงคอ
คบกันมานานจนถึงขั้นวัยบ้านปลายชีวิตอายุหกสิบเก้าปีกันแล้ว
ตกลงพูดคุยกันเอ้ยเลี้ยงรุ่นกันหน่อยดีกว่า
ก็นัดกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะมีการถวายสังขทานอะไรกันเรียบร้อย
ก็ไปนั่งทานข้าวมีการจิบจิบดื่มดื่มกันเล็กน้อยสักพักหนึ่งจังหวะที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านอยู่ๆได้ยินเสียงดังปังปังปัง เสียงปืนก็ดังขึ้นแล้วเพื่อนคนนึงก็ล้มลงไปจมกองเลือดเลยนะคะ
บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยนะเก็บความแค้นในใจมายาวนานถึงห้าสิบสามปี
โอ้โหเพราะว่าโดนคนตายแกล้งโดนคนตายล้อมาตั้งแต่เด็ก
แล้วมาเอาคืนใช่
เนี่ยค่ะตำรวจก็รีบลงพื้นที่ที่ร้านแห่งหนึ่ง
ตำบลองคารักษ์ในอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองเลยนะคะ
หน้าร้านเนี่ยมีรอยกองเลือดอยู่แล้วก็มีปลอกกระสุนขนาดเก้ามอม
ในที่เกิดเหตุหนึ่งปลอกตกอยู่ในพงหญ้า
มีกระสุนดัมมี่ขนาดเก้ามอมออีกหนึ่งนัดด้วย
นี่คือโฉมหน้าของผู้ก่อเหตุนะคะ
คนที่รับบาดเจ็บเนี่ยนะตอนแรกเนี่ยเขายังไม่ตาย
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโพทองแต่ว่าอาการสาหัส
ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลอ่างทองแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะ
ผู้ตายคือนายสุทัศน์โกสยมาศนะคะอายุหกสิบเก้าปี
ถูกยิงเข้าท้องด้านขวาทะลุก้นค่ะ
นายชนะกล้าแข็งเจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าวันเกิดเหตุ
น้องชายเขาที่เป็นประธานรุ่นเก้ามศสามโรงเรียนโพทองจินดามณีเนี่ย
นัดกันพาเพื่อนร่วมรุ่นในวัยหกสิบเก้าปีมาเลี้ยงรุ่น
ถวายสังขทานกันเรียบร้อยแล้วยังไปทำบุญกระดูกให้กับเพื่อนที่ตายไปแล้วอะคุณ
หลังจากนั้นมันเลยมารวมตัวที่ร้านอาหารของเขานี่แหละ ยี่สิบกว่าคน
พิธีสงฆ์ก็กินข้าวฉลองกินดื่มกันอย่างสนุกสนานจนกระทั่งบ่ายสองค่ะ
หลายคนก็เริ่มเมาแล้วเผาหัวกันไปตั้งแต่หัววันนะคะ
เริ่มแยกย้ายกันออกจากบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
เขาบอกตอนแรกนะก็ไม่คิดว่าจะเป็นปืนหรอก
เพราะว่าแถวนั้นชาวบ้านชอบจุดประทัดไล่นกกันเป็นประจำ
ก็นึกว่าเออคงมีคนจุดประทัดไล่นกแหละ
ปรากฏว่าโอ้โหไม่ได้ไล่นกแล้วค่ะเพราะว่าคนนอนจมกองเลือดอะ
ลองไปฟังเสียงน้องชายเจ้าของร้านที่เป็นประธานรุ่นกันหน่อยไหม
เพราะว่าเป็นตัวตั้งตัวตีในการรวบรวมเพื่อนมาเลี้ยงรุ่นกันในวัยเกษียณแบบนี้
แล้วก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะอย่างผู้ชายคนนี้คือนายถวินบุญเลิศเป็นพี่เขยของผู้ตาย
เขาบอกว่าไม่คิดเลยจริงว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
คือผู้ตายเนี่ยเป็นหนึ่งในพี่น้องเก้าคน
เขาบอกคนนี้พึ่งพาได้ที่สุดแล้ว
ตั้งใจทำงานเหล้าก็ไม่ค่อยกิน
บุรีก็ไม่สูบนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นคนสายปาร์ตี้สังสรรค์อะไร
ก็มีออกไปแบบสังสรรค์กับเพื่อนบ้าน
แล้วก็ปกติทำงานอยู่บ้านตลอดและเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยค่ะ
พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยโอ้โห ช็อกกันไปทั้งบางเลยนะคะ
ล่าสุดตำรวจสภโพทองขออนุมัติศาลออกหมายจับนายธนพัฒน์ผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
เนี่ยหน้าตานี้เลยคนนี้แหละ
ข้อหาที่โดนแจ้งคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
ไปถามแก๊งเพื่อนที่ไปกินกินดื่มกันนะนะ

สาเหตุน่าจะเป็นความแค้นที่ถูกกันแกล้งตั้งแต่สมัยมัธยมนู้นนะคะ

เพราะว่ามีการพูดคุยแล้วก็ถามผู้ตายก่อนลงมือด้วยว่า
ประโยคยอดฮิตเลย มึงจำได้ไหม อืม
ประโยคนี้จำได้ไหม

ซึ่งผู้ตายก็บอกว่าจำไม่ได้อะแถม

ก็เลยโตเถียงกันแล้วสุดท้ายก็เลยยิงกันขึ้นแบบนี้ค่ะ
โอ้มันห้าสิบสามปีบางทีมันก็จำไม่ได้

ก็เคยไปดื่มกับผู้ก่อเหตุคนนี้นายธนพัฒน์เนี่ยนะ
ก็เคยเปลยเหมือนกันนะคะว่า
คอยดูนะวันหนึ่งจะเอาคืน

จำได้ไหมเคยโดนแกล้งตอนนั้นเดี๋ยวคอยดูนะ
เจอจะเอาคืนก็ไม่คิดว่าจะเกิดจริง
นะฮะต้องมาหนีการโดนจับ

คุณแล้วถ้าติดคุกไปเนี่ยคุณนับนิ้วสักกี่ปีอะ นะฮะ